ซึ่งก็นำมาใช้แทนเครื่องบินรุ่นเก่า
แล้วก็ด้วยความกว้างขวางของตัวเครื่อง
และก็ความทันสมัยของเทคโนโลยี
ที่ใช้ก็คาดว่าจะช่วยสร้างความสะดวกสบาย
ให้กับผู้ที่ต้องเดินทางในระยะไกล
ที่เมืองตูลุสประเทศฝรั่งเศสนะครับ
แล้วก็ได้ร่วมโดยสารในเที่ยวบินปฐมเริกด้วย
ภายในตัวเครื่องจะมีความสะดวกสบายแล้วก็สวยงามทันสมัยแค่ไหน
ไปติดตามชมพร้อมๆกันครับ

ที่ได้รับการส่งมอบอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ สามสิบ สิงหาคมที่ผ่านมา
โดย สี่ ลำเป็นการซื้อและอีก แปด ลำเป็นการเช่าซื้อ
คุณจรัมพรโชติกเสถียรกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน
ระบุว่าเครื่องบินรุ่นใหม่นี้ตอบโจทย์กับสิ่งที่การบินไทยต้องการ
ก็เป็นเครื่องบินที่ผู้โดยสารไม่ชอบอยู่แล้ว
อันที่สองก็ ต้นทุนสูงในการดำเนินการอีกนะครับ

เพราะฉะนั้น สิ่งที่สายการบินต้องการ
คือเครื่องบินแบบนี้แหละ ประสิทธิภาพสูง
แล้วก็ เครื่องอำนวยความสะดวกดีมากๆ
ซึ่งมันตรงกับวัตถุประสงค์ของการบินไทย
หรือ vision ที่เราต้องไปต้องการเป็นสายการบินที่ท่านเลือก
สายแรกนะที่ ได้ให้บริการโดยเสน่ห์ไทย

โดยใช้เวลาตั้งแต่เริ่มต้นการประกอบในขั้นสุดท้าย

ด้วยการเป็นเครื่องบินขนาดกลางลำตัวกว้าง

ทำให้ถูกนำไปเปรียบเทียบกับเครื่องบินของบริษัทโบอิ้ง

ด้วยการลดการเผาผลาญเชื้อเพลิงได้ถึงร้อยละ

เป็นวัสดุผสมชั้นสูงเป็นไทเทเนียมและอลูมิเนียมหล่อ
ทนต่อการสึกกร่อนมีน้ำหนักเบา และลดการซ่อมบำรุงได้สูงถึงร้อยละสี่สิบ
ก็คือความสะดวกสบายภายใน
นี่คือส่วนการให้บริการของชั้นประหยัดนะครับ จะมีการจัดเรียงที่นั่งเป็น สาม สาม สาม
แต่สำหรับผู้ที่จะต้องไปนั่งตรงกลางอาจจะไม่ต้องกังวลใจนะครับ
คนที่นั่งตรงกลางนั้นมักจะเจอปัญหาว่าแขนอาจจะไปสัมผัสกับคนที่นั่งอยู่ทางด้านข้าง
ทางนี้การบินไทยก็ได้มีฮาร์ดแวร์หรือว่ามีเครื่องบินลำใหม่แล้ว
แต่ที่สำคัญที่สามารถดึงดูดลูกค้าได้อีกอย่างหนึ่งก็คือทางด้านของซอฟต์แวร์
ว่าการให้บริการบนเครื่องบินซึ่งก็ต้องมีการพัฒนาขึ้นไปในอีกระดับหนึ่ง
เพื่อที่จะสามารถแข่งขันในอุตสาหกรรมการบินที่มีการแข่งขันที่ดุเดือดในขณะนี้ได้ครับ
จากที่นั่งแล้วพื้นที่เก็บของด้านบนมีขนาดใหญ่ขึ้น
สามารถรองรับกระเป๋าได้เพิ่มอีกหนึ่งใบ
ที่จะมีความรวดเร็วในการดึงข้อมูลและมีความคมชัดมากขึ้น
ขณะที่ที่นั่งในชั้นธุรกิจ มีการออกแบบให้มีกลิ่นอายของความเป็นไทย
ไปพร้อมๆกับความสะดวกสบาย ด้วยที่นั่งที่สามารถปรับนอนแนวราบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา
ฟังซัวคอดรอน รองประธานอาวุโสฝ่ายการตลาดของบริษัทแอร์บัส
โดยเฉพาะความเงียบในห้องโดยสาร This
มากกว่าของคู่แข่งถึง หก เดซิเบล
จากนั้นยังสามารถให้อากาศบริสุทธิ์หรือออกซิเจน

ละยี่สิบ และที่สำคัญคือวัสดุลำตัวที่ยืดหยุ่น
ทำให้สามารถปรับความกดอากาศภายในเครื่องได้
ใกล้เคียงกับการอยู่พื้นดินมากขึ้น
ซึ่งไม่เพียงแต่ให้ความสบายกับผู้โดยสารเท่านั้น
แต่ยังให้ความสบายกับลูกเรือและกัปตัน
ซึ่งจะทำให้สามารถทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น

คือชั้นธุรกิจ สามสิบสอง ที่นั่ง
และชั้นประหยัด สองร้อยแปดสิบเก้า ที่นั่ง

ได้รับการปรับปรุงยกระดับขึ้นมาใหม่
สู่นครเมลเบิร์นของออสเตรเลีย

ในการเชื่อมต่อทวีปยุโรปกับออสเตรเลีย
ทำกลางการแข่งขันที่รุนแรงในอุตสาหกรรมการบิน
เครื่องบินรุ่นใหม่นี้จะเป็นอาวุธสำคัญในการต่อสู้
เพื่อให้การบินไทยกลับมาเป็นตัวเลือกแรกของนักเดินทางอีกครั้ง
ชัยรัฐถมยา ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน